ดูเดือดแต่ว่าท่านนายกเองก็ยังเงียบนะไม่ได้มีท่าทีไม่ได้สนใจอะไร
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวก็เดินหน้าประชุมเรื่องของสวบคอต่อ
เดี๋ยววันนี้จะมีการประชุมเพื่อปรับโซนสีแล้วก็เตรียมพร้อมรองรับเรื่องของตุจีนด้วย
ก็ทำให้ทางด้านของท่านนายกยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องพักที่มีการเปิดตัวกันไปนะครับ
มาดูการประชุมสอบคอที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กันหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชม
ผลเอกสุพธมาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็เป็นฐานะผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
บอกว่าเดี๋ยววันนี้ท่านนายกก็จะมานั่งประชุมสั่งการว่าหลังปีใหม่มาแล้ว
เขาให้เร่งประเมินข้อมูลเพื่อพิจารณาผ่อนคลายในส่วนที่สามารถทำได้
เพราะเป็นห่วงเป็นใยประชาชนในการประกอบสมาอาชีพแล้วคนเนี่ยต้องให้มีงานทำ
พร้อมให้ระบบเศรษฐกิจได้ขับเคลื่อนต่อไปรวมถึงเรื่องของภาคการท่องเที่ยว
แล้วก็เดี๋ยวประเมินกันว่าจะผ่อนคลายระดับพื้นที่สีของแต่ละจังหวัดอย่างไร
เพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างคล่องตัวมากขึ้นนะฮะ
สำหรับมาตรการต่างที่จะออกมาบางส่วนก็จะเริ่มเลยครับ

ซึ่งทั้งหมดวันนี้นะจับตาการประชุมใหญ่สอบคอคือ
วันนี้ ยี่สิบ มกราคมท่านนายกจะเป็นประธาน
แต่เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวนักข่าวต้องไปดักถามความเคลื่อนไหวการเมืองแน่
ว่าท่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องภายในพักพลังประชารัฐแล้วก็แนวร่วมของรัฐบาลนะครับ

ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะก็เดิมอย่างที่บอกไปก็จะมีการปรับระดับสีส้ม
จากเดิมหกสิบเก้าจังหวัดสีฟ้าแปดจังหวัดสีฟ้าบางพื้นที่สิบแปดจังหวัด
คาดการณ์ว่าจะมีการปรับพื้นที่นะฮะสีจังหวัดจากสีส้มเดิมให้เป็นสีเหลืองกว่า ยี่สิบ จังหวัด
เพื่อให้ประชาชนนั้นผ่อนคลายกิจกรรมและกิจการมากขึ้นนะครับ
ส่วนตัวจีนจะเริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์นี้
ในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยก็บอกว่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเป็นห่วงเหมือนกัน

ขอให้ทุกคนต้องระมัดระวังตัวเองอย่างเต็มที่
เพราะเทศกาลก็จะมีกิจกรรมจ่ายไหว้ซื้อใช่ไหมไปเที่ยวกันด้วย
นะฮะก็แน่นอนคนจะไปพบปากกันมากขึ้นไปตะลงตลาดออกไปเที่ยวกันตามสถานที่ต่าง
ก็อาจจะทำให้เกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาได้อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วย
ดังนั้นครับสามวันกับสามกิจกรรมความเสี่ยงของตุจีน
จากการรวมตัวกันของญาติต่างนะฮะตามสถานที่ต่างที่จะมีการไปรวมตัวกันเนี่ย
แนะนำเลยเลือกซื้อของในตลาดหรือห้างที่ผ่านการประเมินแล้วว่า
ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด
วางแผนการซื้อใช้เวลาซื้อให้น้อยที่สุดในการเข้าไปในตลาด
ไม่ซื้อสินค้าในจุดที่มันแออัดหรือเลือกซื้อของออนไลน์เพื่อลดความเสี่ยงครับ
สำหรับบุคคลที่ควรระวังตัวในช่วงตุจีนที่สุดคือ
ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัว
เพราะว่าที่เราอ่านข่าวหลายวันที่ผ่านมา

แล้วคนที่เอาเชื้อไปคือญาติพี่น้องลูกหลานที่ไปหาท่าน
ดังนั้นผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัว
ผู้ป่วยเด็กเล็กหญิงตั้งคันต้องระวัง
สวมหน้ากากอนามัยมิดชิดและมากที่สุด

ทั้งนี้การไหว้บรรพบรุษนั้นเนี่ยควรจัดในสถานที่ที่ถ่ายเทได้สะดวกครับ
เลี่ยงการเผากระดาษนะฮะถ้าเกิดว่าต้องเดินทางไปไหนมาไหน
ก็ขอให้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอาบน้ำทันที
เป็นการป้องกันเชื้อโรคที่จะนำไปสู่ญาติพี่น้อง
ที่คุณจะไปหาในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ที่จะมาถึงหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ
เขาก็ว่ามีความหวาดภาวะว่าการรวมญาติช่วงตรุษจีน

เป็นห่วงเป็นห่วงนะครับ